คนที่เขาดวงดีมีอยู่เยอะ นะแต่เขาจะทำยังไงให้ดวงดีอันนี้ไม่ทราบเออ
ยังไง ทราบแต่ว่าพอเขาดวงดีเสร็จแล้วเนี่ยนะเขาก็จะต้องมาแก้บนไง
เออจากที่ไปขอโชคขอลาบมางานนี้สิคุณผู้ชมเขาจัดมาชุดใหญ่เลยล่ะค่ะ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่านางรำที่เธอรำอย่างอ่อนช้อยสวยงามนี่นะคะ ครับ
รำกันแบบนี้เนี่ยค่ะมารำทำอะไรรำแก้บน
รำแก้บนที่วัดสว่างอารมณ์ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
รำที่บริเวณสาราพระราหูแปดทิศ
สถานที่ประดิษฐานหุ่นปั้นพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมาพญานาคาราชนะคะ
เมื่อวานนี้เองที่เขามารำแก้บนนะคะ

จ้างคณะฉลองศิลป์พร้อมกับนางรำมารำแก้บน
บอกเลยว่างานนี้สร้างความฮือฮาให้กับผู้ที่มาร่วมพิธีเป็นอย่างมาก
เพราะเห็นว่าที่มาแก้บนครั้งนี้เกิดจาก
การขอโชคขอลาบและได้สมหวังมา

ก็เลยไปถามคนดวงดีชาวกรุงเทพมหานครค่ะ
ชื่อว่าคุณสิริธนวัฒน์รัตนศรี
บอกว่าปกติแล้วเดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดสว่างอารมณ์เป็นประจำเลย
ซึ่งเมื่อช่วงก่อนหน้านี้ได้มาขอพร
ขอโชคขอลาบกับพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมานี่แหละ
แล้วก็ร่วมพิธีเปิดคุมทรัพย์รับโชค
ขอโชคใหญ่ขอรางวัลใหญ่
ถ้าได้สมหวังแล้วจะเดินทางกลับมาแก้บนด้วยการนำนางรำมาถวาย
ปรากฏว่าสิ่งที่เธอขอนั้นเป็นจริงค่ะ
ได้รางวัลใหญ่นะคะก็คือถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ห้า
ใบ รางวัลใหญ่นะคุณผู้ชม
ก็เลยนำนางรำมาแก้บนตามที่สัญญาเอาไว้
อันนี้ก็เป็นความเชื่อและความโชคดีของเขานะ
ก็ต้องบอกแหละว่าเรื่องที่หลายคนเขาเริ่มใส่ศรัทธาเนี่ย
มันก็เป็นเรื่องเดียวกันหลายคนก็เชื่อเหมือนกันนะคะ
เห็นได้จากช่วงบ่ายวันเดียวกันเนี่ยค่ะ
เกจิดังเจ้าอาวาสวัด
ใช่ท่านก็มาทำพิธีเปิดขุมทรัพย์รับโชคกันไป

ก็มีหลายคนมาร่วมพิธีก็หวังว่าจะโชคดีเหมือนกับหลายคน
เอาจริงช่วงของการทำพิธีเปิดขุมทรัพย์รับโชคเนี่ย
คนก็จะไปกันเยอะจริงแต่ศึกษากันให้ดี

มีความเชื่อเรื่องพวกนี้ไปก็ไม่ว่ากันนะครับ